ซึ่งเพิ่งจะเพิ่งจะผ่านมาแล้วที่โคราช
ก็สนุกมากคือแบบเป็นอีก feel หนึ่งกับที่เป็นพิธีกรในรายการนะคะ
สนุกด้วยเพราะว่ามันเป็นคืออารมณ์สด
แล้วก็คนดูด้วยค่ะ ก็เลยแบบอีกแบบหนึ่ง
จริงๆเรื่องภาษาเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงบ้างคะ
หนูว่าไม่ไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าคือบางทีหนูก็จะเกรงใจกับชื่อ
ชื่อแบบผู้บริหารหรือว่าชื่อพวกแบบพี่ๆดาราที่เชิญมาด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็ผิดๆถูกๆก็อืมเป็นอย่างนี้แหละค่ะเป็น จี
ก็ไม่
ค่ะแต่ว่าคือจริงงานงานอะไรที่แบบเข้ามาก็เจียนก็ไปหมดนะคะ
ถ้าสมมติว่าเขาต้องการเจียนแบบอินดีที่จะแบบรับใช้งานตลอดเวลาเลย
แต่ว่าคือเขาอาจจะเห็นจียอนเป็นแบบคนเกาหลีด้วย ก็เลยแบบเหมาะกับงานเกาหลีมั่งค่ะ
ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะแบบงานเกาหลีเยอะ แซวไม่เสีย self อย่างพี่เกดแซวเรียกพี่เกด ที่ที่
ที่โคราชก็แบบจียอนก็แบบเซลกับพี่พี่น้องอะค่ะเออก็แบบสนุกมาก
พี่น้องพี่น้องธนาใช่ พี่น้อง พี่น้องพี่น้องธนาแต่สนุกมากเลย
แบบคือแบบคุยกันคุยกันแล้วก็แซวเล่นกันบนเวทีก็เลยเป็นอะไรที่มันแบบไม่มีไม่มีอยู่ในสคริปต์ไงคะ
ก็เลยแบบสนุกอีกแบบนึง
ใช่ ยังต้องเรียนภาษาไทยอยู่ไหมคะสำหรับพี่ยอนเอง
ตอนนี้พักอยู่อะค่ะ แต่ก็เจนก็จะได้ได้แบบเรียนรู้กับแบบพี่ๆทีมงานทุกๆคนเวลาไปทำงาน
หรือว่าอ่าเนี่ยก็พี่ๆนักข่าวทุกทุกทุกครั้งเวลาแบบหนูพูดผิดก็อ่าทุกคนก็
ให้ รู้สึกติดใจกับงานพิธีกร

ชอบนะคะ เพราะว่าเสร็จเร็วด้วย

เป็นครั้งที่สองเองที่ที่จะเป็นแบบภาษาไทยล้วนๆเลยอะค่ะแต่ก่อนหน้านี้เจียนก็เคยแบบรับงานพิธีกรแบบพูดภาษาเกาหลีกับพูดภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นโอ้ เพิ่งจะได้ทำอะค่ะก็ จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
พิธีกรนะคะ ตอนนี้ก็แบบมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ก็อาจจะเขาก็เห็นแบบจียอนภาพในแบบพิธีกรในรายการมากขึ้นมั้งคะ ก็เลยเอ่อเขาก็อาจจะไว้ใจ

มีบ้างค่ะแต่ว่าคิวไม่ตรงกัน
ก็เลยก็เลยแบบยังไม่มีโอกาสที่จะไป
หนูก็อยากไป เพราะว่าเขาก็จะลดลงคอร์สเป็นล่ามไง ใช่เขาก็
ของเขาอะค่ะ อะอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือไม่ได้มีผลกระทบกับงาน ตอนนี้ก็ยังมีงาน ใช่
ยังทำงานเจ็ดวันอยู่เหมือนเดิมค่ะ
คือ ของของรายการนั้นเหรอคะ
ยังไม่ได้เลยค่ะก็แบบอันนี้อันนี้คือแบบไม่ได้ไม่ได้ให้แบบพักพักให้มาแบบสักพักอะค่ะ
คือเรื่องเรื่องคิวของทางสองรายการเนี่ยก็คือแบบคุยไว้ตั้งนานแล้ว
ใช่ก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะมีเรื่องเกิดขึ้นด้วยซ้ำแล้วก็เอ่อคือแบบอยู่ๆก็แบบเรื่องเรื่องอันนี้ก็แทรกขึ้นมา
แบบเห็นว่าแบบอันนี้ก็แบบมีเรื่องแบบปัญหากันหรือเปล่าซึ่งไม่เกี่ยวเลยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็แบบเจนก็คุยกับแบบทางผู้ใหญ่ว่าเอ่อเอ่อการ
การแบบคิวคือการแบ่งคิวเนี่ยก็คือแบบไม่สะดวกทางทางเขาด้วย
แล้วก็ ทางเขาด้วยค่ะก็เลยเราก็ต้อง
ก็พักตรงนี้ก่อน ฮะ จริงๆมีโอกาสได้ไปคุยกับ มันมีเรื่องตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาแล้ว ใช่ค่ะ

จริงๆมีโอกาสได้ไปคุยกับพี่เป็ดโดยตรงหรือยังคะเพราะพี่เป็ดเองก็เข้า
ใจจียอนผิดไปต่อหน้าเหมือนกัน

พี่ที่ไปเป็นเจ้าของบริษัทเนาะแต่ว่าเขา
ก็จะแบบไม่ไม่ค่อยลงมาคุยกับพวกเราอยู่แล้ว

หรือแบบเลขาของพี่เป็ดก็จะลงมาคุยกับจียอนเองอะค่ะ

อาจจะแบบเข้าใจผิดกับเรื่องข่าว
ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

ยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊โดยตรงเลยค่ะ

ถ้าแบบมีโอกาสหรือว่ามีเวลาแบบ

เพราะว่าตอนนี้พี่เป็ดก็ยุ่งเหมือนกันนะคะ
พยายามจะแบบติดต่อให้แบบให้แบบเวลามันตรงกันอยู่อะค่ะ

ไม่อยากให้แบบพี่เป็ดเข้าใจผิดอะค่ะ

ตั้งแต่แรกก็แบบพี่เป็ดเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง

ในแบบ รายการทั้งก่อนบ่ายและยุทธการ

จากตรงนี้ก็จีจียอนก็แบบได้มี

หรือแบบก็เรื่องที่ไหนก็ไม่รู้
แต่ว่าพี่เป็ด นี่พูดเลยว่า

พอตอนนี้มองคนมองว่าแบบเราเรื่องเยอะขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างพอคนเข้าใจผิดไปแล้ว

แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือพยายามให้

คือยิ่งเครียดแบบก็เจียนก็แบบ
สุขภาพของจียอนก็แบบจะแย่ลงด้วย

ควบคุมเหรอคะ ควบ ควบคุม

นึกออกไหมคะก็แบบเอออยากจะแบบ
คือถ้าสมมุติว่ามีคนรักเราก็
ต้องมีคนเกลียดเราอยู่แล้ว

คือแบบจียอนก็จะทำหน้าที่ของจียอนเองไปเรื่อย

คนที่คนที่จะแบบได้ร่วมงานกับจียอน
เขาก็จะเห็นด้วยตัวเองว่า

ค่ะ จียอน
สุดเหมือนที่โพสต์ก็ขึ้นอีกแล้วเป็นรูปสตรอเบอรี่

หลายคนเขาก็โยงมาว่า
เป็นเรามีคนแท็กหาเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเรายังไงบ้างครับ

ไอจีคือไอจีใครใครก็

แบบใส่ใจมากขนาดนั้นเพราะว่านั่นคือไม่ใช่เรื่องของหนูอ่า
เรามีโอกาสอยากคุยกับพี่เขาไหมคะจะได้แบบเคลียร์ ได้จบ

แบบสัมภาษณ์ไปแล้วรอบที่แล้วทั้งหมดแล้วอะค่ะ

ค่ะสตรอเบอรี่หนูชอบกินค่ะ อร่อยจะตาย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
ตอนนี้จียอนห่วงสุขภาพของตัวเองมากๆอะค่ะ คือแบบ
คือรู้เลยว่าร่างกายของหนูแบบไม่ไม่ปกติแล้ว
ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเอ่อยี่สิบเอ็ด นี้อะค่ะ ก็ทำงานเสร็จปุ๊บก็จะหนูก็จะบินไปเกาหลีอะ
เพื่อที่จะแบบตรวจสุขภาพแบบให้จริงจัง
เพราะว่าหลังจากหลังจากหลังจากงานที่ตอน ที่ชักไปก็ ก็ยังมีอาการอยู่
แล้วก็ยังแบบมีมีการแบบบวมขึ้นอีก
แล้วก็แบบมีอาการเรื่อยอยู่
ก็เลยเจียนก็แอบกลัวว่าแบบมีอะไรหรือเปล่า

ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังยังมีอาการแบบแปลกๆอยู่เหมือนกัน อืม

ก็เลยจะ จะแจกยังไง ก็อยู่ๆ
ก็แบบบวมขึ้นนะคะแบบตัวจะบวมขึ้น
แล้วก็พวกแบบนิวอะไรอย่างนี้ก็จะแบบบวมขึ้น
แล้วคือรู้สึกแบบชา
แล้วแบบเหมือนแบบในร่างกายเหมือนแบบ

เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ออกออกมาจากโรงพยาบาล
ก็ยังไม่มีเวลาที่จะแบบพักผ่อนแบบจริงๆจังๆอะค่ะ
ก็เป็นหายหายไม่ได้เป็นตลอดเลย
ใช่ค่ะก็เลยก็เลย
ใช่ค่ะ จะจะไปตัวจริงจังค่ะ

ใช่ค่ะพักยาว

เดี๋ยวก็ไม่ได้พักอีก
เครียดกว่าเดิมอีก อืม

มีมีค่ะมีมีคนคุยค่ะใช่ค่ะ คนในวงการ อืม เข็ดหรือยังคะ อืมไม่ใช่

นะคะ ครับคนไทยค่ะ ไทยปะ เออ เป็นเป็นผู้ชายเนาะ ผู้ชายสิ ผู้ชายสิคะ ค่ะเขาว่าไงบ้างคะเราข่าวเยอะๆเขาให้กำลังใจไหมส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบเออแบบทำงานได้ อืมก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่ก็เขาเขา
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ด้านแบบวงการบันเทิงเป็นยัง

อ่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีไลฟ์สด
อ่าไปไม่เป็น
อ่า ไปไม่

ก็โอเคโอเคอยู่ค่ะโอเคอยู่

เรียกว่าคบกันได้ไหมคะ เริ่มศึกษายังยัง ค่ะ

ยังเบลอเบลออยู่เนาะเออหนูว่า ค่ะ